คุณผู้ชมคะเหตุระทึกต่อไปนี้ที่จะให้ดูเนี่ย
มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้
เป็นมวลน้ำมหึมาไหลทะลักมา

ถามว่าน้ำพวกนี้มาจากไหนนี่ค่ะ
ด้านหลังเลยบ่อดินบนเขา
นึกสภาพนะคุณผู้ชมบ่อดินใหญ่เท่าสักประมาณสนามฟุตบอลนะคะ

พอมันแตกมา มวลน้ำเป็นแบบนี้ค่ะ อืม

สายไฟมันขาดมันช็อตนะนะเดินเข้าไป

โอ้น้ำป่านี่มันเคยมาไหม
น้ำป่าเนี่ยน้ำข้างบนดอยเนี่ย ไฟแสง

นะ ไหลเยอะเกินอะมันเหมือนกับเขื่อนแตกอะ

เราปลอดภัยอยู่แล้วแหละเพราะว่าเราอยู่ข้างบนเขา
เราไปไม่ได้เราไปข้างล่างมันเป็นที่ล่างข้างล่าง

รถจอดอยู่ในลานแต่ว่าขยับไม่ได้แล้วเพราะว่า
น้ำที่บ่อดินน่าจะแตกอะ
ถ้ายังไม่บอกว่าเหตุการณ์นี้น้ำมาจากไหน

ใช่เพราะมันแรงแล้วสีมันขุ่นคลักด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นช่วงประมาณสักตีสี่ ที่ผ่านมาเลยนะ
นี่อยู่ที่พื้นที่ตำบลนาม่อมอำเภอนาม่อมจังหวัดสงขลานะคะ
แล้วตอนที่กำลังรออยู่รอจะจอดเนี่ยนะ
มวลน้ำคุณผู้ชมมันทะลักมาแล้วไหลมาโอบล้อมแบบเร็วมาก
คิดว่าเป็นน้ำป่าแต่เอ๊ะช่วงที่ผ่านมาฝนก็ไม่ได้ตกนี่นะ
ตะโกนบอกพนักงานคนอื่น ตื่นตื่นตื่นตื่นน้ำมันท่วมน้ำมันท่วม เนี่ยค่ะ
แล้วคนที่นอนอยู่นะก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาตกใจรีบหนี
แล้วถามว่าตัวพนักงานคนนี้เขาก็ทำอะไรไม่ถูกค่ะ
ได้แต่เรียกให้ทุกคนขึ้นมาอยู่บนรถที่มันสูงหน่อย
อย่างน้อยจะได้ปลอดภัยกลัวไง
ถ้าเกิดว่าอยู่พื้นที่ด้านล่างเนี่ยน้ำมาพัดซัดจะไหลไปตามน้ำ
แล้วมันเกิดขึ้นตีสี่คุณผู้ชมมันมืดด้วย
อีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นกลัวเหลือเกินค่ะ
ว่าไฟจะช็อตเพราะว่าเมื่อกี้ก็มีบอกด้วยนะว่าสายไฟขาด
แต่ว่าท้ายที่สุดเรื่องนี้มีใครตายไหม

แต่มวลน้ำนี้ไหลไปด้านล่างผ่านถนนสายเอเชียข้ามไปอีกฝั่งถนน
แล้วก็ท่วมบ้านของชาวบ้านรถยนต์
โอ้โหชาวบ้านเขาเก็บข้าวของกันไม่ทันหรอกค่ะ
น้ำมาเร็วมากแล้วอ้าวนี่ทำไมน้ำแห้งแล้ว
คือมันมาเร็วประมาณสิบนาที
แล้วหลังจากนั้นมันก็มันก็พัดผ่านไปค่ะ
ใช่ลองฟังเสียงพนักงานขับรถส่งก๊าซ

แล้วอยู่น้ำไหลน้ำไหลมา

ผมก็เลยนึกว่าเป็นน้ำป่าแม่น้ำป่าก็น้ำเขื่อน

ตอนมาในตู้นี้ก็ตีมาเลยเหรอ?
อยู่ตรงนู้นนี่ผมนั่งดูเหตุการณ์คือทำอะไรไม่ถูกแล้ว
โอ้โหเนี่ยค่ะให้ดูสภาพนะ
หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยมันเป็นทางน้ำแบบนี้
นักข่าวของเราค่ะก็ลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์ไปเมื่อเช้าเนี่ยนะ
พอไปดูนะคุณผู้ชมนี่คือภาพเมื่อเช้าของวันนี้นะคะ
ร่องรอยของน้ำที่ไหลลงมาจากบ่อดินบนเขา
คุณดูความแรงสิเห็นไหม
มันกัดซ้อจนแบบมันเป็นทางน้ำอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละ
แล้วมวลน้ำมหาศาลมากนะขังอยู่ในบ่อดิน
เยอะขนาดไหนก็ประมาณขนาดสนามฟุตบอลนะคะ
สนามฟุตบอลว่ากว้างแล้วแล้วความลึกล่ะคุณน้ำแข็ง
ความลึกประมาณตึกสิบชั้น

ใช่ค่ะกว้างเท่าสนามฟุตบอลลึกสิบชั้นมีน้ำอยู่
จุดที่บ่อดินแตกเนี่ยคุณผู้ชมมันอยู่ระหว่างช่องเขาสองลูก
แล้วตอนนี้ที่เข้าไปดูนะนะน้ำในบ่อมันไม่เหลือแล้ว
เพราะว่าพอมันแตกน้ำมันก็ทะลักมาแล้วก็ไปท่วมบ้านชาวบ้าน

ดินตรงนั้นคงชุ่มน้ำช่วงที่ฝนตกอะค่ะ
สักปลายปีที่แล้วมันมีฝนตกน้ำท่วม
พอดินอุ้มน้ำไว้เยอะอุ้มน้ำไว้เยอะเนี่ย
มันก็รับน้ำหนักไม่ไหวพังถล่มลงมา
เลยทำให้น้ำที่อยู่ในเขื่อนดินขนาดใหญ่